ครับ สวัสดีครับ สวัสดี ทุกคน นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับคุณจูด้ง
คุณแต่งตัวอย่างนี้คุณทำงานอยู่สายการบินแน่เลย
ใช่ครับ ไม่ใช่สายการบินธรรมดา แต่เป็นสายการบินนกแสกแอร์ไลน์
ถึงจะถึงที่หมายแต่ก็ตายยกลำ ไม่ไป

ขึ้นไหมครับ ไม่ขึ้นครับ ไปคนเดียวเถอะครับ
แต่ทำไมคุณถึงแต่งตัวอะไรมาอย่างนี้
เลยนะคะ อะวันนี้คุณผู้ชมที่แต่งตัวแบบนี้ผมจะพาคุณผู้ชมครับ
ไปนั่งเครื่องบินครับแล้วก็จิบกาแฟชิล
ชมวิวเพลินๆกับที่นี่เลย เป็นคาเฟ่แห่งใหม่ที่จังหวัดนราธิวาส
บอกเลยว่าโอ้โหฟินมากครับ
จะฟินขนาดไหนเชิญรับชมครับ
นี่ครับคุณผู้ชมเป็นไงโอ้โหบรรยากาศเครื่องบิน

ใช่ผมกำลังขับอยู่ ขับมือเดียวด้วย

นี่แอร์เขาก็แต่งตัวจัดเต็มจริงๆเลยนะ
โอ้โหเนี่ยบรรยากาศนี่คือส่วนหนึ่งของภายในร้านคาเฟ่แห่งใหม่ครับ
ที่ของจังหวัดนราธิวาสเขาชื่อว่าร้านแลบินคาเฟ่นั่นเองครับ
ซึ่งเขาเนี่ยเห็นไหมจะจำลองเครื่องบินนะฮะเอาเครื่องบินมาตั้งไว้ที่ร้านครับ
แล้วก็ติดกับท่าอากาศยานนราธิวาสด้วยนะ อ๋อ
นี่นะเจ้าของร้านคือคุณมะรีนอเจ๊โวนะฮะขออ่า
เจ้าของร้านเขาบอกว่าเขาตั้งใจแล้วก็ทุ่มเงินหลายล้านบาทครับ
เพื่อสร้างร้านนี้ขึ้นมาให้ชาวบ้านในพื้นที่และอำเภอใกล้เคียง

เออเหมือนแอร์อาหลับเนาะ แต่คุณชนะเนี่ยอย่าแอบหลับในรายการ
ไม่ได้แอร์แอร์ตื่นแอร์หลับอะไรอย่างนั้นปะโถ อะ
คำว่าแลก็หมายถึงดูนะ บินก็คือเครื่องบินตรง ค่ะ
ตรงนะฮะใช่แลแลแล เป็นภาษาใต้ไง
คุณลองแร่งตายนี่แร่งตายเป็นภาษานี่
และตายวันนี้จะพาไปดูร้านนี้เลยไปแหละ กาแฟ ไป สุพรรณไป
ครับผมก็ได้นั่งดูเครื่องบินด้วย

ยังมีอาหารแล้วก็ขนมอร่อย

อ่าเขา บอกว่าอร่อยเข้มข้นหอม ห่ วาน มันนี่ โอ้โหเป็นไงอ่า นี โอ้ นี่นี่นี่ เฮ้ย
ลีลา นี่เขามีการันตีนะเนี่ยชาชักของเขาเนี่ยนะฮะ ยอด
มีรางวัลการันตี นะแล้วก็เจ้าของร้านเนี่ยยังบอกอีกว่าในอนาคตครับ อ๋อ
เตรียมสร้างห้องประชุมและก็รีสอร์ทไว้รองรับนักท่องเที่ยวอีก สี่ถึงห้า หลัง
พร้อมกับที่จอดรถ รถรับส่งไปยังสนามบินอีกด้วยนะครับแล้ววันนี้
จอดเครื่องบินด้วยเลยไหม ไม่ไม่กว้างพอ มากินหรือไง
ก็แล่บินแล่บินนะ เออ โอ้นะ วันนี้วันนี้ครับเจ้าของร้านเขาใจดีใจดี
มีโปรโมชั่นมาฝากแฟนๆชาวตลอดข่าวด้วยนะครับ จะมีอะไรบ้าง
ไปชมครับ สวัสดีคุณผู้ชมรายการตลอดข่าวทุกท่านครับ
ร้านอาหารแลบินและแลบินคาเฟ่ยินดีต้อนรับทุกท่านที่ชมรายการตลอดข่าวครับ
สำหรับคุณผู้ชมที่ชมรายการตลอดข่าวร้านแลบินขอมอบโปรโมชั่นส่วนลดให้กับท่านผู้ชม สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกรายการที่ใช้บริการร้านแลบินและแลบินคาเฟ่ครับ
ทุกท่านแจ้งมาว่าได้ชมรายการตลอดข่าว สามารถใช้สิทธิ์ส่วนลดได้ตั้งแต่วันนี้ถึงสิ้นเดือนสิงหานี้ทางแลบินขอบคุณรายการตลอดข่าวขอบคุณมากครับ
ครับ ใช่ขอบคุณนะครับใครที่สนใจนะฮะไปที่ร้านแวะไปได้เลยตั้งแต่เวลาหกโมงเช้าถึงหกโมงเย็นหรือโทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ แปด หก ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ สอง นะครับ ขอบคุณมากเลยครับ
ดีนะจูด้งนะ ก็เหมือนกับว่าไปทานอาหารใช่ไหมล่ะ แล้วก็รอจะขึ้นเครื่อง ใช่ ใช่รอขึ้นเครื่องบิน
ใช่ฟินฟินฟินที่จังหวัดนราธิวาส

คุณจะขึ้นเครื่องตอนไหน ผมต้องบินแล้วเนี่ยแปด
สิบโมงสิบโมง คุณจะบินสิบโมงกระด้งคุณอยู่ไหนอะ

ไม่ใช่ เขาไม่ใช่กระหัง ไม่ใช่กระหัง คุณจูด้งค่ะ สวัสดีครับ